ไปดูคนร้ายคนหนึ่งครับ

ไปขโมยกางเกงชั้นในของเขา

นี่นะฮะขนาดกลางวันแสก

ฟึ๊บไปขโมยกางเกงใช่
เป่าพลวดแล้วก็เดินเข้าไปเลยฮะ

ก็ไปตรงบริเวณราวตากผ้า
หยิบกางเกงของเขามาตัวหนึ่งฮะ

รถลาแถวนั้นคนแถวนั้นไม่เห็นเลย

เขาก็นั่งไหว้เจ้าที่อยู่ใช่ไหม
ส่วนคนแถวนั้นก็เนี่ยเห็นแต่งกงแต่งกายอย่างนี้
ก็อาจจะคิดว่าคนงานในบ้านก็ได้

ภรรยาเจ้าของบ้านนะครับบอกว่า
คนร้ายเดินเข้ามาตามภาพในกล้องวงจรปิด

ก็หยิบเอากางเกงไปใส่อย่างใจเย็นนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะในบ้านในร้านนี่ก็มีคนงานอยู่หลายคน
ทำไมไม่มีใครเห็นคนร้ายเดินเข้ามามีคาถาตามที่ท่องมนต์แน่วิชาบังกาย
ค่ะ แต่ภรรยาเจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช่หรอกก็คงเป็นช่วงที่คนไม่เห็นกันไง
หันหลังให้บ้างหันไปดูทางอื่นบ้างแต่ที่เขามาเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ย
ทีแรกไม่มีใครรู้เลยนะค่ะเพราะที่เข้ามาเนี่ยเอากางเกงไปตัวเดียวจริงจริง
ใช่ที่อยู่ที่ราวตากผ้าเนี่ยแต่ตอนที่กางเกงหายนี่แหละเขาเลยลงมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนร้ายคนนี้
คือของที่มาเอามันก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะฮะกางเกงตัวหนึ่ง
แฟนของลูกสาวเจ้าของอ่าบ้านหลังนี้ที่เขาเป็น
ห้องเย็นด้วยนะฮะเขาบอกว่าเขาเคยอ่า
ถูกขโมยของในร้านหลายครั้งนะหมวกเนี่ยแป้งเสืออืม
ทำครัวนะครับค่ะอ่าทีนี้คนก่อเหตุก็มีลักษณะเหมือนกับจะเป็นอาการทางจิตหรือเปล่า
อืมไม่ได้กลัวแต่กังวล ใช่ใช่กลัวก่อเหตุที่มันหนักกว่านี้ไม่
แค่หยิบฉวยข้าวของไปไง คือข้าวของที่ได้ไปเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่
แต่เกิดต่อไปแล้วมาเรื่อยมาเรื่อยแล้ววันหนึ่งก่อเหตุร้ายแรงอะไรขึ้นมา
ใช่เขาจะทำยังไงก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยจับให้หน่อยนะครับ